แล้วก็พ่วงตามมากับดราม่ามากมายนะคะ
โดยเฉพาะข้อรหาที่ไปเกี่ยวพันกับ

ถึงวันนี้นะคะประเด็นนี้ปัดตกไปแล้วจ้า

คือเจดก็บอกว่ารู้สึกเบาใจมากนะคะ
ที่ได้ให้เวลาพิสูจน์กับสิ่งที่หลายคนแบบตั้งแง่อยู่นะคะ
ส่วนตัวเองนั้นไม่คิดมากกับกระแสด้านลบอยู่แล้วนะคะ
ในส่วนคู่ของโอบปรางนะคะเจดก็คือเมาส์กลางวงสัมภาษณ์นี่แหละค่ะ
บอกว่าเอาจริงพี่ผมก็เชียร์คู่นี้เหมือนกัน
ล่าสุดไปเจอโอบแบบสนามฟุตบอลไปเตะบอลด้วยกัน
ก็มีแซวยังไงนะเออนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เจดเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
วันก่อนผมเพิ่งเจอน้องชาย

ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเข้ากันได้ในทางของแบบ
ศิลปินชอบร้องเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ครับก็

ผมเห็นเขามาตอบเขาก็ดูเขินอยู่

ก็จะเอาเจดพิพัฒน์ก็จะไม่ปล่อยเขา
ทั้งโสดทั้งไม่โสดก็คือไม่ปล่อยใครเลยเนี่ยเตรียมกิน

ฝันของเราก็คือเป็นเจ้าหญิงของทุกคนในฝันของทุกคน

พี่ก็รอรอทำข่าวค่ะ
เออก็ปล่อยจอยสดไปก่อน
ใช่หนุ่มโสดมักจะหล่อเสมอนะจ๊ะ